คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีเขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์ต้นไทรอายุร้อยปี

มีชาวบ้านในหมู่บ้านตายมาหกศพตายซ้อนกันเลยติดกัน

ศพล่าสุดเป็นถึงเจ้าอาวาสวัด เสียชีวิตมรณภาพเหมือนกัน
และทั้งหมดเสียชีวิตเพราะต้นไส
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยวัดนี้คือวัดขุดสะอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่สาราการประเรียนค่ะ
เขากำลังตั้งบำเพ็ญกุศลศพพระครูวชิรกิจโสพลวัยห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าอาวาสวัดสะขุดรูปปัจจุบันท่านมรณภาพด้วยโรคประจำตัว
ถือเป็นศพที่หกของหมู่บ้าน
มีคนตายมาเนี่ยหกศพตายติดติดกันเลย
และเจ้าอาวาสเนี่ยคือศพล่าสุด
ทั้งหมดเขาเชื่อว่าน่าจะตายจากต้นไส
มันต้องเป็นอาถรรพ์ของต้นไสเกือบร้อยปี
ที่อยู่หน้าวัดติดกับเมนเผาศพแน่
เพราะว่าศพก่อนหน้าคือศพที่ห้าคือนายสังเวียนผู้ใหญ่บ้าน
นายสังเวียนคนนี้มาตัดกิ่งต้นไสที่อยู่ในวัดโดยไม่บอกกล่าวให้ทางวัดรับทราบ
ไม่มีการทำพิธีขอขมาลาโทษ แล้วนายสังเวียนก็เสียชีวิตลง
ส่วนก่อนปีใหม่ที่ผ่านมา ชาวบ้านที่นอนล้มป่วยอยู่ เริ่มเสียชีวิตภายในสัปดาห์เดียวกันเนี่ย
สี่ศพชาวบ้านเขาเรียกว่าตายซ้อนกันสี่ศพ เอาว่าชาวบ้านแถวนั้นไม่กลับไปกินข้าวบ้าน ครับ
ไม่คือไม่ได้กลับกินข้าวบ้านเลยค่ะ ออกจากงานศพนี้ไปอีกงานศพนึงเรียงกันไปน่ะ
เข้าศพนั้นไปศพนี้บางรายศพเมนยังไม่ทันได้เผามีศพรอต่ออีกโอ้โห
แล้วมีคนทำบาดพระตกก็เอาบาดไปล้างเทน้ำทิ้งในบ้าน
โบราณเขาถือว่ามันไม่ดีถึงแม้จะนิมนต์พระไปสวดถอดถอนแล้วก็ตาม
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตายพร้อมกันสี่ศพเลย
และหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เสียชีวิตล่าสุดเจ้าอาวาสเสียชีวิตอีก
ไม่พอหมอดูบอกเดี๋ยวจะมีศพที่เจ็ดอีก
ธนกรสุริยธนทรกำนันในพื้นที่เลยบอกว่าอืมคงไม่ใช่อาถรรพ์หรอก
เพราะว่าผู้ตายแต่ละคนอย่างที่บอกก็นอนล้มป่วยอยู่ใช่ไหมล่ะ
แต่ละคนก็มีโรคประจำตัวหลวงพ่อเจ้าอาวาสเองท่านก็เป็นเบาหวานความดัน
แล้วท่านก็หัวใจวายเฉียบพลันอีกสี่คนที่ว่าตายซ้อนกันอะ
มีแต่แต่คนแก่คนเป็นมะเร็งก็น่าจะเป็นที่โรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ
แต่ถ้าใครจะเชื่อก็แล้วแต่จะเชื่อก็เชื่อ
แต่ถ้าอยากจะทำบุญวัดขุดสะเป็นแบบรอบใหญ่อะไรก็แล้วแต่เหมือนกัน
เอาที่สบายใจนะครับ